ไม่ใช่การให้ลงบันทึกปากคำ

เขาก็บอกว่าเอาเอาออกมาดูนับ อ่า
ยอมรับว่าเอาออกมาดูแล้วก็นับ
แล้วแม่คงแม่ค้าอะไรพูดไหมว่าจับอะไรขนาดไหน?
แม่ค้าเขาก็บอกว่าเขาก็เอาเอาออกมานับ แล้วก็ส่งอะไรเขานั่นแหละ อ่า
ส่งมาให้อีกคนนึงแล้วอีกคนก็ส่งไปให้ครูอะไรเขานั้นนะ ค่ะ
คุณคุณลาวัลเราเราจำกันถูกต้องใช่ไหมคะคุณลาวัลบอกว่าจริงๆตัวเองก็เคยจับลอตเตอรี่เหมือนกัน

เพื่อถ่ายรูป อ่าเพื่อถ่ายรูปคุณลาวัลเองก็จับ

แล้วตอนที่จับเนี่ยมีพลาสติกไหม
อัพธุมศาสตร์ครู
มสเขียบ

นะครับแล้วก็ภูมิใจในการทำงานของ สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งทุกฝ่ายทำงานด้วยความโปร่งใส สุจริตแล้วก็จริงใจกับประชาชน

แต่ปรากฏว่าลายนิ้วมือนั้นเป็นของของของคุณลุงจรูญ

เพราะคุณลุงจรูญนำลอตเตอรี่ของผมไปขึ้นเงิน

ดังนั้นไม่ไม่น่าสงสัยนะครับว่า

เพราะอาจารย์ปรีชาเองจับลอตเตอรี่แบบนี้ครับ

ดังนั้นซองพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถจะมีลายนิ้วมือ
สำคัญของคุณครับว่า
ทำไมใครจะเอ่ยเอ่ย
ไม่ก็พิเศษมัน